ท่านผู้ชมครับที่กระบี่นะครับมีหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าทนไม่ไหวจริงนะฮะ
ไม่รู้มีใครเนี่ยเอาพวกขยงขยะมาทิ้งแถวหน้าบ้านเขา
ซึ่งไม่ใช่จุดทิ้งขยะนะครับเอามาทิ้งแบบเหม็นไปหมดนะฮะ
ขยะแต่ละอย่างเนี่ยก็กลิ่นตลบอบอวนนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไง
เลยติดกล้องวงจรปิดฮะสุดท้ายเจอเลยครับมากลางดึกแบบนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ ผู้หญิงคนหนึ่งก็เอาถุงขยะมาวางทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะฮะ
นี่ครับตรงจุดนี้ซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่จุดทิ้งขยะ
นี่ฮะ โอ้โห ลงทุนติดกล้องวงจรปิดนะครับ สุดท้ายก็รู้นะครับว่าใครเอาขยะมาทิ้งเอาไว้นะครับ
หลังจากนั้นเขาก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ทางเฟซบุ๊กนะครับ
เฟซบุ๊คที่ชื่อนวกุลโฉมเกิดนะฮะภาพวงจรปิดตามภาพเลยครับ
ถุงขยะแบบนี้กองขยะแบบนี้นะครับใส่ถุงดำเอามาวางไว้หน้าบ้านของเขานะครับ
เจ้าของเฟซบุ๊กบอกว่าอยู่ตรงนี้มาหลายปีไม่เคยมีใครเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านคนอื่น
แต่สองสามเดือนมานี้มีคนแอบเอามาทิ้งตลอดในช่วงไม่มีคนอยู่หน้าร้าน
นี่ฮะที่บ้านเขาเปิดเป็นร้านนะครับ เผลอปุ๊บมีขยะมาตลอด
บางครั้งมีกลิ่นเหม็นเน่ามาก ขนาดมีป้ายติดว่าห้ามทิ้งขยะ ยังไม่สนใจนะครับ
เราก็ไปตรวจสอบนะครับไปสอบถามเจ้าของโพสต์เจ้าของบ้านนะครับ
นายนวกุลโฉมเกิดอายุสามสิบปีนะครับ บ้านอยู่ที่ถนนกระบี่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
เป็นร้านรับทำกรอบป้ายทะเบียนรถด้วยนะฮะ นายนวกุลเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้
เหตุการณ์เนี้ยมันต่อเนื่องมาสองสามเดือนแล้ว มีคนที่อาศัยอยู่ในซอยใกล้บ้านเนี่ย
ชอบเอาขยะมาตั้งวางบนทางเท้าหน้าร้านเขาเป็นประจำทั้งทั้งที่ไม่ไกลกันเนี่ยนะฮะ
จะมีจุดที่ทางเทศบาลเนี่ยตั้งถังขยะเอาไว้ให้ทิ้ง
แต่ไม่ยอมเอาไปทิ้งเอามาวางไว้หน้าร้านเขาตรงถนนตรงนี้
ไม่ยอมเดินไปทิ้งนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นพวก
อย่างเศษทรายสำหรับให้แมวถ่ายอุจจาระเป็นเศษอาหารทะเล
ซึ่งมันส่งกลิ่นเหม็นมากเขาต้องทำงานแบบนี้ทุกวันนะ
เขามีหน้าร้านมีลูกค้ามานอกจากเขาต้องทนดนกลิ่นขยะแล้ว
ลูกค้าก็มาบ่นบอกโอ้โหกลิ่นขยะเนี่ยมันเหม็นมาก
ทำป้ายกันแล้วบอกห้ามทิ้งขยะตรงนี้ก็ไม่สนใจ
สุดท้ายติดกล้องวงจรปิดฮะลงทุนไปหลายพันนะครับ
เพื่อดูว่าใครเอาขยะมาทิ้งแล้วก็เห็นภาพ
ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี่ป้ายที่เขาติดเอาไว้ตรงเสาตรงนี้นะฮะ ค่ะ

เทศบาลเขามีถังขยะไว้ให้ไม่ยอมไปทิ้ง
ภาพนี้คือคืนวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ก็เห็นหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งเอาถุงขยะมาวางทิ้งเอาไว้
อย่าทิ้งเลยพี่เดินไปอีกนิดเดียวอีกแค่ร้อยสองร้อยเมตรก็ถึงถังขยะแล้ว

ขนาดคุณยังเหม็นแล้วคุณจะมาเอาความเหม็นมาทิ้งให้คนอื่นได้ยังไง
ขนาดติดป้าย ห้ามทิ้งขยะเต็มเสาไฟฟ้า
ก็ยังมากองทิ้งไว้ตรงหน้ากระดาษสุดๆเลยยอมใจเลย
นี่เราพอเราสืบคนเราก็อยากรู้คนทิ้งก็เลยต้อง ใช่พี่ลง
ทุนติดกล้องเพื่อเพื่อไม่ได้จับขโมยนะจับคนทิ้งขยะนี่แหละ
คุณนวกุลบอกว่าก็คงจะใช้วิธีการแจ้งเตือนกันก่อนบอกกันก่อนนะฮะ
ว่าอย่าเอามาทิ้งตรงนี้เลยนะครับเอาไปทิ้งในจุดที่เขาตั้งขยะ
มีถังขยะเอาไว้ให้ทิ้งดีกว่านะคือขณะที่ คุณเอามาทิ้งเนี่ย
ก็คือคุณเอาไว้ที่บ้านคุณไม่ได้ เพราะคุณก็เหม็น ค่ะ
แต่คุณเอามาวางหน้าบ้านคนอื่นเนี่ย ถูกต้องเขาก็เหม็นเป็นเหมือนกัน
คุณจะบอกว่าโอ้ไม่ใช่บ้านคุณมันเป็นทางเท้าก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่
เพราะว่าทางเทศบาลเนี่ยเขามีจุดทิ้งขยะเอาไว้ให้ ใช่
ไม่ใช่ว่ามีฟุตบาทมีทางเท้าคุณจะไปวางทิ้งตรงไหนก็ได้
ก็เลยเอากล้องวงจรปิดเอามาโพสต์เอาไว้นะฮะ
แล้วก็เอามาบอกบอกผ่าน อาจจะต้องเดินไปบอกกันไปคุยกัน
อยู่ซอยเดียวกันนะฮะโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับ